คุณผู้ชมฮะนี่ก็เรื่องวุ่นของเราสามคนอีกแล้วฮะ
วันนี้ผมเล่าเกี่ยวกับผัวเก่าผัวใหม่อะไรไปเยอะนะ

เอางี้ผัวเก่าคนหนึ่งเดินมาที่หน้าบ้านของอดีตเมียรัก
แต่อดีตเมียรักอยู่กับผัวใหม่เขาแล้วนะ
และทีนี้มาเจอมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
บอกนี่มันมอเตอร์ไซค์ของข้านี่นะ
มอเตอร์ไซค์ของข้าตอนรักกันดีมันก็เป็นมอเตอร์ไซค์ของข้า
ตอนนี้เลิกกันแล้วก็เป็นมอเตอร์ไซค์ของข้า

สุดท้ายถูกอีกฝั่งเอาปืนออกมาขู่

เมียนี่แหละเป็นคนสั่งให้ผัวใหม่ยิงเลยยิงเลย

แล้วก็กลายเป็นการยิงใส่ผัวเก่า
คุณผู้ชมถามว่ายิงแล้วตายไหม

แล้วก็ยังสามารถเล่าเหตุการณ์ให้กับนักข่าวฟังได้อีก
ตอนอยู่บนเปลของรถกู้ภัยอะคุณเนี่ยฮะที่เกิดเหตุอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงนะครับเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนายชาติชายอายุห้าสิบปีถูกยิงครับยิงและนอนร้องโอดโอยอยู่หน้าบ้านกระสุน
มีไหมตอนภาพที่ยกขึ้นรถเนี่ยนะฮะนี่แล้วเขายังให้ข้อมูลกับนักข่าวตลอดเลยนะคุณนะให้ ข้อมูลกับตำรวจพูดกับกู้ภัยตลอดเลยเนี่ยผมเอามอเตอร์ไซค์นะผมก็ฟันมอเตอร์ไซค์ไปทำไมอะก็เป็นมอเตอร์ไซค์ของผมนี่ ค่ะ

จนกระทั่งประตูรถของกู้ภัยต้องปิดนะคุณ

พอพี่เดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลก่อนนะ

ส่วนรถจักรยานยนต์สองคันที่จอดอยู่หน้าบ้าน
มีร่องรอยการถูกฟันถูกกรีดเบาะจนเสียหาย
แล้วก็พบมีดปอกผลไม้ตกอยู่หนึ่งเล่ม

ตกอยู่หน้าบ้านหนึ่งปลอกแน่นอนเป็นกระสุน
ที่ยิงผู้บาดเจ็บหรือว่ายิงนายชาติชายเนี่ยนะครับ

ยังพูดได้เขาบอกว่าผมมีปากเสียงกับเมียเก่า
เพราะโมโหที่รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเนี่ย

แต่ปรากฏถูกเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครอง

ผมก็เลยมาทุบรถแล้วมากรีดเบาะซะเลยนะฮะ
นี่ขนาดกระสุนเข้าซ้ายแล้วนะคุณนะ

กู้ภัยพยายามยกไปเอ้ยแล้วก็รีบขึ้นรถ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะไปสอบถามนางสาวชนทิชา

ส่วนคนเจ็บก็เป็นผัวเก่าบ้านอยู่ในซอยเดียวกันนั่นแหละ
ก่อนเกิดเหตุแหมผัวเก่าเดินถือมีดมาด่าทออยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ทุบรถจักรยานยนต์เอามีดกรีดเบาะ
แล้วก็พยายามจะเข้ามาในบ้านและยังท้าให้ยิงอีกท้ายิงอีกนะฮะ
เธอเองก็เลยยอมรับนะเธอยอมรับเหมือนกัน
สั่งให้สามีใหม่ที่ถือปืนอยู่ยิงสวนไปหนึ่งนัด

กลัวว่าสามีเก่าผัวเก่าจะเข้ามาทำร้ายทั้งคู่นะฮะ

ตอนเช้านะนักข่าวของเราไปสอบถามกับคุณยาย

ก็คือคุณยายจำเรียงอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นยายของคนเจ็บยายของนายชาติชาย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายชาติชายหรือว่าหลานอยู่หน้าบ้าน
แต่ปรากฏว่าฝั่งของนายเอ็กซ์ผัวใหม่ของนางสาวชนทิชาเนี่ย
มาขู่บอกว่าอย่าเข้าไปบ้านเมียเก่านะ
เพราะนายเอ็กซ์จะยิงนะครับ
หลานก็เลย ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายนิวคนคนหนึ่งเข้าไป
ก่อนจะไปมีปากเสียงกับกลุ่มนายเอ็กซ์จริงด้วยคุณ
ส่วนรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันจริงนะก็ถือว่าเป็นของหลาน
หลานช่วยหาเงินซื้อมาตอนที่ยังคบหาอยู่กับนางสาวชนทิชา

และถึงป่านี้ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าเลย
ยังถือว่าเป็นอะไรสามีภรรยากันอยู่เลยคุณ
และอีกอย่างหนึ่งฝ่ายหญิงก็ไม่ช่วยดูแลลูกเลย
นายชาติชายหรือว่าหลานชายเป็นคนดูแลคนเดียว
อย่างนี้ถือว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
และยังมาสั่งให้ผัวใหม่ยิงหลานยิงนายชาติชายอีก
ยายบอกโอ้โหโมโหมากนะครับ
มีรายงานว่าช่วงบ่ายวันนี้นะนางสาวชนทิชา
พานายเอ็กซ์ผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวพร้อมกับทนายความ

ตำรวจเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวนก่อนดำเนินคดี
กับผู้กระทำความผิดต่อไปนะครับ
ส่วนอาการของหลานชายก็คืออาการของนายชาติชาย

แต่เชื่อว่าคงไม่หนักมากเพราะว่าหมอผ่าเอากระสุนออกแล้ว
แล้วก็เมื่อคืนตอนถูกยิงยังมีเรี่ยวมีแรงในการให้ปากคำนะฮะ